คุณผู้ชมคะให้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้อง

แยกคลองตันในกรุงเทพนะคะมีรถจักรยานยนต์
คันหนึ่งก็ขี่แบบสายไปสายมาดูแล้วเหมือนเมาอะค่ะ

รถเก๋งเขาก็บีบแร่ไล่บีบแร่เตือน

แต่คนขี่รถจักรยานยนต์หันมาชูนิ้วกลางให้

ไปจอดติดไฟแดงอยู่ด้วยกัน
ไปเจอกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ

เราเมาปะเนี่ยน่ากลัวเห็นขับเมาใช่ไหม
ไม่นี่รอรอโอ้โห สามขวดแล้ว โอ้โหสามขวดเป๋ซ้าย

แทงแทง give me five เอ้ยโอเค
ไม่เป็นไรกันเองโอเครู้เรื่องเขาเลยดีรูปหล่อ ครับผม
ไม่นิดหน่อยหรอกเยอะ โอ้โหเบียร์ สามขวด
ตำรวจแล้วตำรวจบีบแตร เฮ้ย ขอคุยอะ จะพาไปเป่าแล้วพูดว่า เขาขับเขาขับดิ้นไปดิ้นมา
คือจะดูว่าเป็นเรื่องขำขันเรื่องตลกมันก็ได้แหละมุมนึงว่า
เออสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันนะ
ถึงแม้ว่าจะมีการชูนิ้วกลงนิ้วกลางอะไรให้กันเนี่ยนะคะ
พอมาจอดติดไฟแดงกันก็กลายเป็นคุยกัน
แต่ถามคุณพี่ที่ขี่รถจักรยานยนต์ว่าเมาไหมบอกก็สามขวดแล้วอะ
ขวดแล้วอะแล้วคุณผู้ชมเรื่องมันไม่ได้จบแค่ตรงนี้ไงคะ

ตำรวจเขาสังเกตเห็นว่ารถจักรยานยนต์คันนี้เนี่ยเมาแน่
ก็ไปเทียบข้างเลยบอกเลยว่าไปจอดที่ป้อมตำรวจข้างหน้า
แล้วไฟเขียวมาพอดี หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปดูต่อค่ะ ครับไปแล้วเหลือจอดแล้ว จอดจอดเอาเมาเอามา กูอยากชอบเรียบร้อยโดนจับอีกเฮ้ยเกี่ยว เฮ้ย สงสารเขาว่า
เขาโดนจับเพราะเราเลย เกี่ยวกับเรามันเอาโดนเลย เกมครับพี่น้อง ไม่เกี่ยวกันไม่ใช่ เรียบร้อยดี เรียบร้อย โทษทีไว้รูปเรา
นี่ตำรวจมาพอดี
ก็เห็นตอนจังหวะคุยกันกับรถคันนี้แหละก็รู้เลยว่าเมาแน่

ตำรวจขี่ประกบเลยบอกไปจอดเลย
นี่นะคะคนที่อยู่ในรถที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ย
เขาก็เลยแอบพูดกันว่าเอ๊ะเป็นเพราะเราหรือเปล่า
คุณพี่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ก็เลยโดนจับเลย

การที่เมาแล้วก็ขับรถหรือว่าขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยค่ะ
มันก็จะไม่ปลอดภัยทั้งตัวคนขี่เองทั้งเพื่อนร่วมทางนะคะ

เพราะว่าตอนที่เขากำลังอะไรนะกิฟต์มีไฟล์กันอยู่อะ
ขี่มาพอดีแล้วก็ขี่ตามมอเตอร์ไซคันนี้ไปเรื่อย
แต่ก็ดีแล้วก็ต้องแบบดำเนินคดีทำผิดก็คือผิด
เพราะว่าถ้าปล่อยพี่เขาขี่ไปเรื่อยไม่รู้จะถึงบ้านหรือเปล่า